คุณผู้ชมครับในส่วนของแก่นำผู้ชุมนุม
ซึ่งเมื่อวานนี้ถูกควบคุมตัว
ไปที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคที่๑
ที่ปฐุมธานีรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน
ก็มีในส่วนของผู้ชุมนุมมีความเป็นห่วง
แล้วก็มีคำถามว่าเหตุใดถึงมีการควบคุมแกนนำ
ไปควบคุมไว้ที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง
แทนที่จะไปที่สถานีตำรวจสนสำราญราชนะครับ
ทีนี้ก็มีคนขออนุญาตทางตำรวจ
เข้าไปพบกับกลุ่มแกนนำที่ถูกควบคุมตัวไว้นะฮะ
โดยช่วงเช้าของวันนี้นะครับกลุ่มมวลชนคณะราษฎรเนี่ย
ได้มาให้กำลังใจกลุ่มแกนนำที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่นี่
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝุงชนก็ได้มีการ ดูแลพื้นที่
แล้วก็ไม่สามารถอนุญาตให้คนที่มาให้กำลังใจ

เพราะว่าบรรยากาศที่หน้ากองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง
ก็ถือว่ามีการตรวจสอบดูแลอย่างเข้มงวด
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี
ตั้งด่านตรวจรถทุกคันที่จะเข้าไปด้านใน
ซึ่งจะอนุญาตให้รถเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็ผู้บังคับบัญชาเท่านั้นนะฮะที่สามารถเข้าไปด้านในได้
และจนถึงขณะนี้นะครับยังไม่มีการนำกลุ่มผู้ชุมนุม
ทั้งยี่สิบเอ็ดคนที่ถูกควบคุมตัว
ออกมาจากกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งแต่อย่างใด
เพราะเมื่อเช้านี้คุณคือทางด้านของโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้นั่งโต๊ะแถลงที่กองบัญชาการตำรวจนครบาน
แล้วก็บอกว่าที่กองบัญชาการตำรวจนครบาน
ถือว่าเป็นศูนย์ควบคุมสถานการณ์ศูนย์ดูแลความสงบ
และหากสื่อมวลชนต้องการข้อมูลจากทางด้านของตำรวจ
ทางโฆษกตำรวจกับรองโฆษกตำรวจจะเป็นผู้แถลงเอง
และเมื่อเช้ามีการแถลงเรื่องของการควบคุมตัว ยี่สิบเอ็ด แกนนำ
และการแจ้งข้อกล่าวหานะครับ
โดยเมื่อวานี้ข่าวออกมาว่าทางตำรวจแจ้งข้อกล่าวหา ยี่สิบเอ็ด แกนนำในเบื้องต้นเนี่ยแปดข้อหา
ไล่เลียงแปดข้อหานี้ก่อนนะฮะ
ข้อหานี้ข้อหาที่หนึ่งคือขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน
ก็โทษจำคุกสิบวันปรับ ห้าพัน บาท
ข้อหาที่สองคือมั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
ก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองนะครับ
ข้อหาที่สามก็กีดขวางการจราจร
ข้อหาที่สี่ก็คือผิดพรบรักษาความสะอาด
เพราะมีการตั้งวางหรือกองวัตถุใดบนถนนในที่สาธารณะ

ข้อหาที่ห้านะฮะก็ผิดพรบรักษาความสะอาดเช่นเดียวกัน
นั่นก็คือสาดสีลงพื้นถนน
อันนี้เกิดขึ้นที่อนุสวรีประชาธิปไตย
การสาดสีลงพื้นเมื่อวานนี้
ส่วนอีกจุดหนึ่งที่การสาดสีไปที่ป้าย
สำนักงานตำรวจแห่งชาติในช่วงหัวค่ำ
นี่นะก็ผิดในเรื่องของพรบรักษาความสะอาดเช่นเดียวกันนะครับ
ข้อหาที่หกคือกีดขวางทางสาธารณะ
อาจเป็นอุปสรรคต่อความปลอดภัยหรือความสะดวกในการจราจร
อันนี้ก็โทษปรับ ห้าพัน บาทนะครับ
ข้อหาที่เจ็ดก็คือสาดสีใส่เจ้าหน้าที่
เมื่อเช้าโฆษกตำรวจกับรองโฆษกตำรวจบอกว่าการสาดสีใส่เจ้าหน้าที่

เครื่องแบบถือว่าเป็นเครื่องแบบราชการ
ผู้สื่อข่าวก็ถามอันนี้มีความผิดไหม
โฆษกตำรวจบอกว่าไอ้เครื่องแบบอะไรไม่เป็นไร
มันเป็นเรื่องของสวัสดิการตำรวจอยู่แล้ว
แต่ผิดในข้อหาทำให้เสียทรัพย์คดีอาญาสำคัญ
และข้อหาที่แปดที่เมื่อวานมีข่าวออกมาว่า
แจ้งข้อหากับกลุ่มแก่นำ ยี่สิบเอ็ด คน
ก็คือการใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาต
แต่ทีนี้ครับเมื่อเช้าเท่าที่ผมฟัง
ทางโฆษกตำรวจและรองโฆษกตำรวจนะฮะ
ได้มีการแถลงชี้แจงเรื่องของการจับกลุ่มตัว
และการควบคุมตัว ยี่สิบเอ็ด แกนนำเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีนักข่าวถามว่าจากภาพที่ปรากฏเป็นข่าวออกไป
โดยเฉพาะในโซเชียลเห็นว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ทำรุนแรงหรือเปล่ามีการกดหน้ากดตัว
หรือว่ามีการกระชากลากถูหรือเปล่า
ซึ่งทางตำรวจชี้แจงมาแบบนี้บอกว่า
การควบคุมตัวที่ต้องทำแบบนั้นเพราะสถานการณ์มันพัฒนา
จนเข้าสู่ขั้นตอนอาจจะทำให้เกิดความเสียหาย
ก็เลยต้องเข้าควบคุมตัวตามข้อกฎหมาย
และที่สำคัญเป็นเหตุความผิดซึ่งหน้า

แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าแปดข้อหาไม่พอนะครับ

คือฝ่าฝืนพรกรการชุมนุมพรกรฉุกเฉินเนี่ยแหละฮะ
เรื่องของการชุมนุมรวมตัวทำกิจกรรมและเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค
ข้อหาที่สิบคือทราบคำสั่งของเจ้าพนักงาน
ซึ่งสั่งตามอำนาจกฎหมายแต่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง
ข้อหาที่สิบเอ็ดและข้อหาที่สิบสองแจ้งเพิ่มแก่ไผ่ดาวดิน
ก็คือเป็นหัวหน้าหรือผู้ที่มีหน้าที่สั่งการ

แล้วก็ร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะ
สรุปแล้วโดน สิบสอง ข้อหา
ตำรวจบอกจริงช่วงเช้าจะควบคุมตัว

ส่วนเรื่องของการจะให้ประกันตัวหรือไม่ประกันตัว
ก็อยู่ในขั้นตอนของพนักงานสอบสวน
ซึ่งพนักงานสอบสวนเป็นของสนสำราญราช
แม้จะไปควบคุมตัวที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งก็ตาม
แต่อำนาจหน้าที่สอบสวนเป็นของตำรวจสนสำราญราชอยู่นะฮะ
อันนี้ก็เป็นคำชี้แจงล่าสุดของทางตำรวจนะฮะ

เรื่องประกันตัวจะได้ประกันตัวไหมอย่างไร
และวันนี้การชุมนุมแต่ละจุดแต่ละพื้นที่ของแต่ละกลุ่มต่าง
เคลื่อนไปในทิศทางไหนอย่างไร
เกาะติดกันยาวได้เลยนะคะกับไทยรัฐทีวี
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวก่อนช่วงหน้ากลับมาเกาะติดประเด็นนี้กันต่อนะคะ